เรื่องของน้องฟิลเจอร์คุณผู้ชมจำได้ไหม
น้องเนี่ยอายุแค่ห้าขวบเองซึ่งน้องนอนอยู่บนเตียง
แล้วคุณพ่อเนี่ยโอ้โหเอาไม้แบบตีอะ

ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ย
สุดท้ายคือแม่ได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูน้องฟิลเจอร์

พ่อก็ร้องห่มร้องไห้ค่ะที่ผลออกมาเป็นแบบนี้
เหตุการณ์นี้เราก็เคยนำเสนอไป
เป็นกรณีที่คุณแม่คือนางน้ำ
นามสมมุติเอาคลิปที่สามีทุบตีน้องฟิลเจอร์
ลูกสาววัยห้าขวบก็ไปร้องต่อคุณปวีนาค่ะ
เพราะว่าลูกสาวเอาขนมขึ้นมากินบนที่นอนไง
พ่อก็แบบโอ้โหตีลูก
แต่ว่าพ่อก็บอกว่าตีไปบนผ้าห่ม
อาจจะใช้คำพูดที่แบบหยาบคาย
แต่จริงคือตีเนี่ยน้องไม่ได้เจ็บมากพ่อบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้ส่งให้แม่ดู
ซึ่งเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวอุดรธานี

เอาไปไว้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
รอให้คุณแม่คือนางน้ำมาตกลงกัน
ที่สพเมืองอุดรธานีว่าใครจะได้สิทธิ์ที่จะเอาลูกไปเลี้ยงดู
เมื่อวานนี้ค่ะนายเวคินกองศรีผิว
ก็คือคุณพ่อของน้องฟิลเจอร์ตอนนี้เป็นอดีตสามีของนางน้ำแล้วนะคะ
แล้วนางน้ำก็มารวมถึงญาติทั้งสองฝ่าย
ไปที่โรงพักเมืองอุดรธานีก็จะเจรจาจะตกลงกันค่ะ
สุดท้ายสรุปว่าให้น้องฟิลเจอร์ไปอยู่กับคุณแม่ก็คือนางน้ำ
ส่วนคุณพ่อเนี่ยไม่เห็นด้วยนะแล้วก็ร้องห่มร้องไห้
น้ำตาคลอเลยบอกว่ามันไม่ยุติธรรมผมก็เป็นห่วงลูกสาว
ผมกลัวว่าลูกผมเนี่ยจะปรับตัวไม่ได้เอาฟังคุณพ่อน้องฟิวเจอร์หน่อยค่ะ ได้อะไรกลับมาล่ะในสิ่งที่ผมเป็น ผมไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม ถามว่าการที่สั่งสอนลูกแค่นี้มันผมผิดใช่ไหมผมต้องการให้ลูกให้
เนี่ยค่ะนางน้ำกับนายเวคินก็อยู่กินกันไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ
ซึ่งนายเวคินเนี่ยเขาเคยเป็นนักมวยมาก่อนนะคะนักมวยอาชีพแล้วก็มาค้าขาย
พอมาค้าขายเขาบอกว่าทำงานทุกอย่างเลยแทนนางน้ำหมดเลย
รักลูกรักเมียมากแล้วเมื่อสองปีก่อนซื้อคอนโดให้ด้วยนะ
แต่ท้ายที่สุดภรรยามาหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นอกกายนอกใจจนรับไม่ได้
แล้วลูกสาวน้องฟิลเจอร์ก็อยู่กับนายเวคิน
ตอนนั้นนางน้ำยังไม่มีงานทำ
แล้วจนมาเกิดเหตุการณ์แบบในคลิปนี้นะคะ
น้ำก็ทนไม่ไหวก็เลยขอที่จะเลี้ยงดูลูกนะคะ